ที่เราไปเที่ยวทะเลเนี่ยนะคะหลายคนพอเห็นรูนี่อยากเอาอะไรไปแห่
อยากจะให้มันเป็นปูออกมาจะได้หยิบกินบ้างอะไรบ้างคือเอาไปทำอาหารนะคะ
แต่เขาเตือนนะคะที่นครศรีธรรมราชนะคะ
รูที่คุณผู้ชมเห็นอาจจะไม่ใช่รูปูอาจจะเป็นรูอะไรดูคลิปค่ะ

เป็นงูค่ะ ค่ะลักษณะนี้ก็เป็นบอกเป็นงูนะงูปากกว้างน้ำเค็ม ตามคลิปเนี่ยตอนแรกโผล่หัวออกมาก่อน งูนะครับ โอ้ นี่ตอนเราเป็นเด็กๆเราเป็นแบบนี้นะเห็นเหมือนรูอะไรแล้วน่าจะมีปูอยู่เราก็เอาน้ำเนี่ยไปหยอดหยอดหยอดหยอดให้ตัวมันออกมา อะเอาอย่างแรกเดินขึ้นมาเราก็สนุกดีสอง อาจจะเอาไปกินได้เนี่ยนะคะ แต่สิ่งที่มันขึ้นมาจากรูที่เขาถ่ายเอาไว้เนี่ย เออ เออ
เป็นงูนะคะเพราะครอบครัวนี้ไปเดินเล่นแถวหาดทรายนะคะ
ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเด็กเขาก็เล่นทรายกันไปเนี่ยนะคะ
และช่วงนั้นคุณพ่อคุณแม่ถือกล้องเอาไว้ถ่ายลูกพอดีนะคะแล้วลูกเอาน้ำไป
คือลักษณะเอาน้ำลงไปเทในรูอะค่ะคิดว่ามันเป็นรูปู
แต่สิ่งที่ออกมามันเป็นงูค่ะคนที่เห็นคลิปคลิปนี้แล้ว
โดยเฉพาะคนในพื้นที่นครศรีธรรมราชนะคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้ข้อมูลค่ะ
บอกว่างูที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่งูทะเลหรอกนะ
ว่าภาพสุดท้ายจะเห็นว่ามันเลื้อยลงทะเลไปแต่มันไม่ใช่งูทะเล
มันเป็นงูที่อยู่ในลักษณะของพื้นที่ที่มีน้ำบ้างมีทรายบ้างเนี่ยนะคะ
เป็นงูปากกว้างน้ำเข็มเขามีพิษอ่อนไม่อันตราย
กินปลาเป็นอาหารแต่วงเล็บบอกว่าไม่ใกล้จะดีกว่านะ
ไอ้ที่บอกไม่อันตรายเนี่ยคือไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตนะสำหรับพิษมันนะครับ
ถ้าตามข้อมูลเนี่ยมันชื่อภาษาอังกฤษว่า Dog Face Water Snake
มันอาจจะเหมือนหมาเนี่ยนะครับเป็นงูน้ำลำตัวกลมอ้วนใหญ่นะฮะ
แล้วก็ลายของมันนะคือสีพื้นของมันคือสีเขียวอมเทาหรือสีเทา
แล้วก็มีลายเลือนนะครับลายแบบขีดข้างลำตัวเนี่ยนะ
ท้องสีขาวตากลมนะครับเป็นงูพิษอ่อนที่มีเขี้ยวพิษ
แต่อย่างที่บอกไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตนะครับแต่ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเจ็บปวดได้เหมือนกันนะครับ
เวลาถ้าถูกมันฉกมันกัดเนี่ยนะฮะแล้วก็นิสัยมันค่อนข้างจะดุร้ายนะครับ
มันอาศัยอยู่ในป่าชายเลนน้ำตื้นชอบลอยตัวอยู่เรียน้ำ
ใครที่ไปอยู่แถวป่าชายเลนเนี่ยจะเจอมันบ่อยนะครับ
มันออกหากินเวลากลางคืนแต่คราวนี้มันมาอยู่บนชายหาด
แสดงว่ามันอาจจะหลงมาก็ได้นะฮะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นอย่าใกล้มันดีกว่านะคะ
เพราะว่ากัดเนี่ยฉกเอาเนี่ยก็เจ็บก็ปวดเหมือนกันนะ